เป็นประจำอยู่แล้วนะครับกับการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด

ใครที่ชอบทานน้ำพริกต้องดูนะจ๊ะร้านน้ำพริกอีพ่อ
น่ารักไหมเป็นน้ำพริกตาแดงแมงดาของพ่อที่ทำด้วยใจ
ใส่ใจทุกขั้นตอนอร่อยแซ่บด้วยนะคะบอกเลยว่าน้ำพริกตาแดงแมงดาของร้านเนี้ย
เขาเป็นสูตรเด็ดของคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อของเจ้าของร้านเขาจะชอบน้ำพริกแบบ
มีน้ำพริกแมงดาอะไรอย่างนี้ติดบ้านเอาไว้คือคุณนึกออกไหม
เวลาไม่มีอะไรจะกินก็ไข่ต้มน้ำพริกอย่างนี้ก็อยู่ได้แล้วนะคะ
เวลาใครมาเที่ยวมาหาเขาจะนำน้ำพริกมาต้อนรับให้ลองทานปรากฏว่าหลายคนติดอกติดใจ
เขาก็เลยตัดสินใจอะ ทำขายดูซึ่งก็มีน้ำพริกตาแดงโหสูตรหลายสูตรเลยนะคะ
พริกตาแดงอีพ่อเนี่ยนะคะมีสามสูตรให้เลือกหนึ่งก็คือน้ำพริกตาแดงแบบธรรมดา
สองก็คือน้ำพริกตาแดงแมงดาอะฉันชอบและสามก็คือน้ำพริกตาแดงปลาร้า
ปลาร้า อันนี้ก็ชอบเหมือนกันใครสนใจสั่งได้นะคะ
แคปช่องทางการสั่งซื้อที่หน้าจอเราไว้ก่อนนะจ๊ะหนึ่ง สอง สามแชะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าจดไม่ทันแชะไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
หรืออยากให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
เข้าไปดูกฎกติกากันได้นะครับที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจไทยรัฐทีวี
เอาบอกแบบนี้ละกันเราเนี่ยยังพร้อมและอยากจะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าของท่านนะครับ
ผ่านกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดกันไปแบบย
ถูกต้องแล้วนะคะเราก็จะช่วยจับมือคุณผู้ชมก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันเนาะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ